โดยเฉพาะเสื้อกระหนาวมือสองนะคะก็มีหลากหลายรูปแบบราคาประหยัดถูกใจกันด้วยนะคะ
เพราะว่าอะไรช่วงนี้อากาศเย็นแล้ว
กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนมาแล้วนะคะว่าบริเวณประเทศไทยตอนบนเนี่ยอากาศจะเย็นนะคะ
อุณหภูมิจะลดลงเพราะฉะนั้นตรวจสอบกันหน่อยช่วงเช้านี้นะคะอากาศสบายสบายค่ะ
นี่เป็นอุณหภูมิพื้นราบนะคะเชียงใหม่เชียงราย ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครยี่สิบห้าองศาเซลเซียสภาคใต้ประมาณยี่สิบสี่
ภาคอีสานก็ประมาณยี่สิบองศาเซลเซียสเช่นกันช่วงบ่ายร้อนขึ้นมาหน่อยนะคะ
แต่ยังถือว่าอากาศดีอุณหภูมิไม่ได้สูงมากมายสามสิบเอ็ดองศาเซลเซียส
คืออุณหภูมิที่กรุงเทพมหานครนะคะที่เหลือก็ยังคงแตะเลขสองอยู่ปลาย
ส่วนเรื่องของการเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะบอกว่าตอนบนเนี่ย
อากาศเย็นแล้วก็มีลมแรงมีหมอกบ้างในตอนเช้า
อย่างยอดดอยยอดภูอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ
แล้วก็พื้นที่บริเวณอื่นอย่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ย
ต่ำสุดประมาณยี่สิบถึงยี่สิบสององศาเซลเซียสขณะเดียวกันค่ะ
ภาคใต้นะคะก็ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
เหนืออากาศเย็นมีฝนบ้างบางพื้นที่เช่นเดียวกับภาคอีสานนะคะ
อีสานก็ยังคงมีฝนตกลงมาโดยเฉพาะแถบอีสานตอนล่าง
แล้วก็ยังคงต้องระวังเรื่องของสภาพอากาศด้วยเพราะว่ามีทั้งฝนกลางวันร้อน
แล้วก็เช้าเช้านี่หนาวเย็นนะคะภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิไม่แตกต่างกันมากนัก
จะมีหมอกตอนเช้ามีลมแรงอากาศเย็นแต่ว่าภาคตะวันออกจังหวัดตราดเนี่ย
จะมีโอกาสเกิดฝนมากกว่าพื้นที่อื่น
ส่วนคลื่นบริเวณฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนะคะจะมีความสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงสองเมตร
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องชาวกรุงวันนี้หมอกบางตอนเช้า
อาจจะทำให้คุณผู้ชมมีความสุขในการเดินทาง

ใครที่เลือกเสื้อผ้ามือสองเป็นเครื่องกันหนาวนะคะ

แต่ก็ระวังเรื่องของความสะอาดกันด้วย
เอาไปต้มก่อนที่จะซักตากให้แห้ง
หรือว่าใช้น้ำยาที่ใช้ฆ่าเชื้อโรคก็จะช่วยได้อีกทางหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะ